คุณผู้ชมฮะกรณีของนี่ครับ

ผู้หญิงที่ขี่รถจักรยานยนต์ยามค่ำคืน
ระมัดระวังกันหากท่านขี่ในที่เปลี่ยวนะครับ
และนี่ฮะสาวอายุสิบแปดปีชาวโคราช
กำลังจะกลับบ้านกลางดึกปรากฏว่าถูกคนร้ายเนี่ยนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ประกบจนเธอนั้นตกใจ
ขับรถหนีจนรถของเธอล้มนะฮะ
ที่คนร้ายจะจอดรถลงมา
ตามมาทำร้ายเธอและพยายามลากเธอไปข่มขืน

บาดเจ็บใบหน้าบาดเจ็บตามร่างกายไปหมดเลยนะฮะ
นี่ครับบาดแผลที่ใบหน้าตามลำตัว
ของหญิงสาวอายุสิบแปดปีผู้เสียหาย

สภาพจิตใจพังยับเยินเลยนะฮะ
ถูกคนร้ายพยายามฉุดไปข่มขืนครับ
สาวผู้เสียหายนำภาพนี้มาโพสต์ไว้
พร้อมกับเล่าบอกว่าประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
ของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนน
เส้นบ้านหนองพลวงนะครับในอำเภอด่านขุนทศ

ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างทวม

ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามเธอมาครับ
ตอนแรกเธอไม่ได้คิดอะไรนะนึกว่าเพื่อนที่ร่วมทาง

หรือว่าไปทางเดียวกันไปเส้นทางเดียวกันนี่แหละครับ
แต่ทีนี้พอเธอกำลังจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้าน

คนร้ายเนี่ยนะฮะเห็นว่าเป็นทางเปลี่ยวด้วยเริ่มมืดแล้วนะฮะ
ก็เร่งเครื่องมาประกบข้าง
รู้สึกตกใจแล้วก็รู้เลย
ของเธอบอกเลยว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่นะครับ
มันอาจจะมาจี้มาป้นหรือมาทำอะไรเราแน่เลยนะฮะ

ทีนี้ครับเร่งหนีแล้วรถมันเสียหลักไงคุณ
รถจักรยานยนต์ของเธอเสียหลักล้มข้างทาง
คนร้ายเดินตรงเข้ามาเลยนะ
พยายามอุ้มเธอไม่ได้ช่วยเลยนะ
ไม่ได้ช่วยเลยนะขนาดรถเธอล้มแล้วเธอบาดเจ็บเนี่ย
อุ้มเธอลากเข้าไปในป่าใช้มือกดหัว
แทงเข่าเข้าบริเวณหน้าอกของเธอหลายครั้ง

เธอยังประคองสติเอาไว้พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ

แล้วก็เข้ามาช่วยคนร้ายก็เลยขี่รถหลบหนีไปนะครับ
หลังเกิดเหตุเธอได้ไปแจ้งความไว้แล้ว

ตำรวจนัดสอบปากคำช่วงสายของวันนี้
แล้วเธอบอกว่าที่นำเรื่องนี้มาโพสต์เอาไว้

ที่ใช้ถนนเส้นนี้ในยามค่ำคืน
ขอให้ระวังนะฮะพวกที่ไม่หวังดี
ประสงค์ร้ายกับคนที่ใช้รถใช้ถนนด้วยกันเนี่ยนะฮะ

ตามจับกลุ่มตัวผู้ชายรายนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด
กลัวจะไปก่อเหตุกับคนอื่นด้วยนะครับ
โชคดีเธอยังมีสติอยู่บ้างนะ ใช่ค่ะ